เรื่องหนึ่งก็ต้องติดตามกันต่อคุณชนะ เรื่องของนักข่าวสายตัวเลข อะไร
คราวนี้พาพวกเราไปที่อุดรธานีค่ะ
ไปที่ที่หลายคนแห่กันไปตลอดก็คือป่าคำชโนธ

ไปขอพรไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นประจำแบบนี้แหละ
ไม่ว่าจะวันที่หนึ่งหรือวันที่สิบหกก็จะพาเราไปตลอด
คราวนี้จะมีอะไรมาแนะนำมีบรรยากาศอะไรให้ดูกันบ้าง

ถ้าพูดถึงป่าคำชโนธคงจะไม่มีใครที่ไม่รู้จักนะครับ
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
ส่วนบรรยากาศจะเป็นอย่างไรนั้นนะครับ
คนที่ไม่เคยมาเดี๋ยวตามผมมาเลยนะครับ
ที่ป่าคำชโนธอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
ปัจจุบันมีประชาชนที่เดินทางมาที่นี่จำนวนไม่น้อยเลยนะครับ
ซึ่งผู้ที่เดินทางมาต่างศรัทธาปู่ศรีสุโธและย่าศรีประทุมมา
ผู้ที่ปกครองดินแดนคำชโนธแห่งนี้ตามความเชื่อ
ซึ่งเหตุการณ์ที่ทำให้ทุกคนรู้จักสถานที่แห่งนี้ก็คือผีจ้างหนัง
จนกระทั่งกลายเป็นเกาะสวรรค์ของนักเสี่ยงโชคอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
สถานที่หาเลขเด็ดก็คือต้นมะเดือยักษ์ที่อยู่ด้านหลังนี่แหละครับ
แต่คือส่องหาเลขเด็ดต่างหากล่ะครับ
แหมกะรวยคนเดียวเลยนะครับคุณพี่

เพื่อจะได้เลขเด็ดกลับมาฝากคุณผู้ชมบ้าง
ขนาดดารายังมาขอพรที่นี่เลยครับ
จัดเครื่องบายสีชุดใหญ่ถวายปู่ศรีสุโธและย่าศรีปทุมมาเลยทีเดียวนะครับเนี่ย
สงสัยจะมาของานหรือขอเลขเด็ดหรือเปล่า
ไปคุยกับเขาหน่อยดีกว่าครับ
ไม่ได้ขออะไรจริงจังแบบงานใหญ่อะไรขนาดนั้น
แต่คือมาด้วยแบบศรัทธาและมาด้วยแบบความรัก
ความรักของท่านที่มีต่อมนุษย์และความรักของมนุษย์ที่มีต่อท่าน

เราก็ไม่ค่อยได้ขออะไรแต่สุดท้าย ท่านก็ให้อะไรหลาย ๆ อย่างกับกับผม
แต่ผมก็ไม่ได้ขออะไรมากมายแต่ก็ได้ท่านก็ให้อะไรจากความรักอะไรอย่างนี้ฮะ
มันเป็นบรรยากาศแห่งความศรัทธา
คนเนี่ยมารอต่อคิวเข้ามากันตั้งแต่ประมาณตี
สี่ ซึ่งผมไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลยนะฮะแล้วก็พอข้ามมาแล้วเนี่ยพอมาอยู่นี้แล้วได้เห็น ได้เห็นผมต้องบอกว่าบรรยากาศเอ่ยนะครับแล้วก็สถานที่เอ่ยเนี่ย ทำให้เราแบบอธิบายไม่ได้ด้วยความพูดนะนะ
แต่ว่าอยากจะให้แบบลองมาดูเพราะมันจะรู้สึกได้ด้วยความรู้สึกเหมือนกันว่าแบบ
มันอิ่มนะฮะอิ่มบุญอิ่มใจอิ่มความสุข
แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมคนที่มาจากทั่วทั้งสารทิศทั่วทั้งประเทศไทยถึงต้องมาที่คำชโนธกัน
ส่วนที่บริเวณบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ก็จะมีคนจำนวนมาก

ซึ่งเชื่อว่าใครที่ดื่มกินก็จะหายจากอาการเจ็บป่วย
ว่าแล้วผมก็ขอลองดื่มหน่อยนะครับ
เพื่อจะหล่อขึ้นสาวติดตรึม
เอาล่ะคุณผู้ชมงวดนี้ปังแน่นอน
ใครที่ไม่เคยมาก็ลองมากันดูนะครับ
ความศรัทธาของผู้คนที่มีต่อปู่ศรีสุโธและย่าศรีปฐุมมา

ส่วนใครที่จะถูกรางวัลหรือไม่ถูกรางวัลนั้น
ก็ต้องขึ้นอยู่แต่โชควาสนาของแต่ละคนนะครับ
เศรษฐาโสรินข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ